คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะกับดีเจพี่อ้อยค่ะ
เจอกันหน้าฝนปีนี้ฝนเยอะจริง
ต้องเตรียมตัวในการรับมือนะคะทั้งเรื่องการเดินทางด้วยทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย
และช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีคนเหงาเยอะมาก
เพลงเศร้าก็ขอกันมาเยอะนะคะ

มีน่ามีเพลงบางเพลงเขาถึงบอกว่า

ไม่ใช่แค่เรื่องของการฟังเพลงเศร้าอย่างเดียวนะคะ

ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงเดือนนี้มีอัตราการหย่าร้างสูงมาก
อาจจะด้วยต่อเนื่องกับโควิด

ความเครียดรอบตัวทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของเศรษฐกิจ
เรื่องของการกลัวว่าเอ๊ะฉันยังสามารถจะเดินทางไปตรงไหนมาไหนได้บ้างไหม
กลัวโควิดอย่างนั้นกลัวโควิดอย่างนี้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของคนอื่นก่อน
อย่างน้อยอาจจะได้คำตอบในชีวิตรักของเราเองด้วย
วันนี้คำถามที่ส่งเข้ามายังไม่ถึงขั้นหย่าร้าง
แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องการนอกใจ
และเหตุผลของการนอกใจนั้นเป็นเพราะว่า
คนที่เป็นภรรยาส่งเรื่องราวนี้มาแล้วบอกว่า
ตัวเองเป็นคนที่ไม่สามารถทำหน้าที่ของภรรยาได้เต็มรูปแบบ
เกิดจากอะไรลองฟังดูนะคะคำถามที่ส่งเข้ามาวันนี้นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ รบกวนพี่อ้อยช่วยรับฟังเก๋หน่อย
เก๋เนี่ยแต่งงานอยู่กินกับสามีมาเจ็ดปีแล้วมีลูกสองคน
สามีทำงานเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ ส่วนเก๋มีอาชีพเป็นครู
ขอพูดถึงปัญหาส่วนตัวของเก๋ก่อนนะคะ
ตั้งแต่มีลูกคนที่สองด้วยความที่ต้องดูแลลูกแล้วก็ยังทำงานไปด้วย
ทำให้เก๋เหนื่อยและบกพร่องหน้าที่ในการให้ความสุขกับสามีค่ะ
อันนี้เก๋รู้ตัวดีว่ามันอาจสร้างปัญหาของชีวิตคู่
หลายครั้งเก๋หลบเลี่ยงเขาทั้งๆที่รู้ว่าสามีเป็นคนมีความต้องการในเรื่องนี้สูง
สุดท้ายเก๋ตัดสินใจค่ะอนุญาตให้สามีไปซื้อกินข้างนอก
แม้ตอนนั้นเนี่ยจะคิดหนักมากนะคะแต่สุดท้ายก็คิดว่ามันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
ตอนแรกสามีไม่โอเคเลยค่ะเขาอยากให้เราไปปรึกษาหมอ
แต่เก๋มองว่าก็มันไม่ได้เป็นเรื่องของสมรรถภาพแต่เพราะเก๋เหนื่อยไง
คิดเอาเองว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะดีขึ้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะ
ให้สามีไปหาซื้อกินข้างนอกเราก็มีกฎว่าอาทิตย์หนึ่ง
ไปได้ไม่เกินสองครั้งห้ามนอนค้างห้ามมีการเลี้ยงดู
เริ่มและจบแค่บนเตียงเท่านั้นห้ามสารสัมพันธ์ต่อ
ซึ่งเขาก็โอเคนะคะมันก็สร้างความสบายใจให้กับเก๋ในระดับหนึ่ง
ทุกครั้งที่เขาไปซื้อกิน เก๋พยายามทำเป็นไม่รู้สึกอะไร
แต่ข้างในมันเจ็บปวดเหลือเกินค่ะถามว่าเวลาเขาไปเราก็กลัว
เราก็ระแวง บอกเลยว่าระแวงเหลือเกิน
ตลอดสองปีที่ให้เขาไปซื้อกินมีหลายครั้งนะคะ
ที่เขาอยากมีอะไรกับเก๋แต่เก๋ก็ปฏิเสธเกือบทุกครั้ง
เก๋ยอมรับว่าเราทำหน้าที่เมียได้ไม่สมบูรณ์
แต่เราก็พยายามทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด พี่อ้อยไม่แน่ใจจริงๆว่ามันทดแทนกันได้หรือเปล่าเนาะ
แอบไปแคปโปรไฟล์เฟซบุ๊กหนึ่งส่งมาให้ดู เราเห็นรูปก็รู้เลย
ค่ะว่าเป็นภาพของสามีเรา แต่มันไม่ใช่ account เดียวกับที่
เรามีเก๋ก็เลยเอาลองเอาชื่อโปรไฟล์นั้นไป search หาปรากฏ
ว่าเขาบล็อกค่ะเก๋เลยสร้าง account ใหม่เพื่อจะ add Facebook
มีคนอื่นมาตลอดเขาคบผู้หญิงคนนั้นอย่างเปิดเผย
เวลาไปถ่ายงานต่างจังหวัดผู้หญิงคนนั้นจะไปด้วยเสมอ
เพื่อนรอบตัวเขารับรู้กันทุกคนมันทำให้เราทั้งเจ็บทั้งแค้นค่ะพี่
เขาทำเหมือนเลิกกับเราไปนานแล้วสรุปเก๋ตัดสินใจบอกเขาว่า
เก๋รู้เรื่องนี้แล้วนะพี่อ้อยเชื่อไหมคะ
เขาไม่ปฏิเสธเลยสักคำแต่กลับบอกว่า
เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเพราะเก๋นั่นแหละทำหน้าที่เมียให้เขาไม่ได้
พอเขาจะให้ไปรักษาเก๋ก็ไม่ไปแถมยังดูถูกเขาด้วย
การให้เขาไปซื้อกินเขาบอกว่าเก๋ให้เขาไปหาความสุขแค่ชั่วคราว
เขาขอความสุขแบบยาวจะดีกว่าและผู้หญิงคนนั้นให้เขาได้
สามีบอกว่าเก๋เป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของนักเรียน
แต่ไม่ใช่เมียที่ดีของเขา เก๋ไม่เคยนึกถึงใจเขาเลย
เขาขอให้เก๋รักษาหวังให้เก๋ทำหน้าที่ทำตามที่เขาขอ
แต่เก๋ก็ไม่เคยยอมทำตาม จากที่คิดว่ามันคือทางออกที่ดี
สิ่งนี้กลับสร้างปัญหาให้กับตัวเองค่ะตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาแพทย์และทำการรักษา
แต่เก๋กับสามีก็ยังประสานกันไม่ติดเขาขอแยกห้องนอน
แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันและที่สำคัญเขายังไม่ยอมเลิกกับผู้หญิงคนนั้น
พี่อ้อยคะ เก๋ยังรักเขาอยู่ แต่เก๋ไม่รู้ว่าจะรั้งเขาไว้ยังไง
เก๋ควรจะทำยังไงดีคะพี่อ้อยเรายอมที่จะรักษาก็แล้ว
แต่เขาดูไม่เหมือนเดิมเก๋ควรจะต้องทำยังไงเขาถึงจะกลับมา
เป็นครอบครัวแบบเดิมได้คะ รบกวนพี่อ้อยช่วยเก๋หาทางออกด้วย
อืม น้องเก๋คะ คือตอนนี้อยากจะให้ทุกสิ่งได้ดั่งใจเรา
ไม่ได้แล้วนะพี่ไม่แน่ใจจริงว่าตอนนี้
เราจะยังสามารถดึงเขากลับมาได้มากขนาดไหน ตอนแรกน้องอนุญาตให้เขานอกกาย
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาคืนนอกใจเอาหัวใจไปฝากไว้ที่คนอื่นแล้วอะสิคะ
เก๋ต้องตั้งสติก่อนนะจะโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเรา
แต่เพียงผู้เดียวไหมพี่ก็ว่าไม่ อันนี้พี่ไม่ได้เข้าข้างนะ
แต่ถ้าถามว่าเรามีส่วนไหมพี่ว่ามีส่วน เมื่อภรรยาไม่ได้เป็นความสุขของสามีไปซะทุกอย่าง
มีทางเลือกใหม่หรือจะมีใครแทรกกลางเป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ
นี่ขนาดบางคู่ที่เขารักกันดีนะตอบโจทย์กันไปซะทุกอย่าง
วันเวลายังสามารถทำให้ความรักเบาบางจนมีคนมาแทรกกลางได้เลยอะค่ะ
เมื่อวานรัก วันนี้รัก พรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะคะ ว่าเราจะยังรักกันเหมือนวันนี้หรือเปล่า
เคยมีคนเปรียบเทียบให้ฟังบ่อยอะค่ะ คือถ้าเขากินอาหารในบ้านไม่อิ่ม
ก็ต้องไปหากินนอกบ้าน และที่สำคัญคนในบ้าน
ดันเป็นคนเสนอเงื่อนไขอันนี้ซะด้วย คือเราถึงต้องเตือนกันอยู่เสมอนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงมีลูกเราจะมุ่งแต่ความเป็นแม่
ลืมว่าก่อนลูกเกิดเราเริ่มต้นความรักจากคนสองคนนะ
การเป็นภรรยาไม่ใช่การทำหน้าที่ค่ะ มันคือความรู้สึกดีๆที่เราได้ให้
และใส่ใจซึ่งกันและกัน เหนื่อยเหลือเกินจากความเป็นคุณแม่
แต่ลืมไม่ได้นะคะว่าอีกคนที่รอความใส่ใจจากเราอยู่ทุกวันคือสามี
ภรรยาไม่ใช่แค่พื้นที่ระบายความใคร่ของผู้ชายที่เป็นสามี
แต่สิ่งที่เขาอยากได้คือความดูแลเอาใจใส่จากผู้หญิงที่เขารัก
และแม่ของลูกที่เราผูกพันกันมาตั้งแต่ก่อนลูกเกิด
มันไม่ใช่แค่ไปซื้อกินเลยหมดหน้าที่ฉันแล้วนะ
ตอนนี้น้องก็เจ็บปวดทุกทีที่เขาไป แต่ก็คิดเองเออเองว่า
ก็นี่ไงฉันแก้ปัญหาแล้วไง คนที่ตอบสนองความต้องการทางกาย
ไม่ได้ตอบสนองความผูกพันทางใจอะค่ะ พอมีคนที่ตอบโจทย์เขาได้ในจุดนี้
เป็นใครก็เขวนะอยากให้น้องทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน
เก๋อย่าคิดว่าเรื่องเซ็กซ์เป็นเพียงเรื่องเดียวที่ทำให้เกิดปัญหานี้
คือถ้าเป็นเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะคะไปซื้อบริการก็จบแล้วไง
แต่ที่ไม่จบเพราะว่าเขาโหยหาความอบอุ่นทางใจด้วยค่ะ
และเมื่ออยู่กับใครเหงาไม่ต่างจากโสดอันนี้โหดร้ายกว่ามาก
ผู้หญิงหลายคนพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะโกรธพี่อ้อยก็ได้นะ
พี่ทำไมเข้าข้างผู้ชายล่ะคนเป็นแม่เหนื่อยจะตาย
เดี๋ยวค่ะพี่ยังไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะ
มีคนเยอะมากที่พูดว่าพี่เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เขาไม่ช่วยเลี้ยงลูกยังนอกใจอีกตอนที่เราเหนื่อยแทบตายเนี่ย
เราได้คุยกันหรือเปล่าอันนี้สำคัญได้สื่อสารกัน
กอดกันเหมือนเดิมไหม บอกเขาว่าตอนนี้เราเป็นยังไง
เคยขอบคุณเขาไหมคะที่ทำให้เรามีลูกที่น่ารักทั้งสองคน
ช่วงนี้เราเป็นภรรยาที่อ่อนด้อยเรื่องไหนหรือเปล่า
คุณสามีบอกเราหน่อยสิเราอยากปรับปรุงตัวนะ
คุยกัน ฟังกัน ปรับกัน เขาให้ไปหาหมอ
เอาจริงก็น่าจะไปนะคะจะรักษาหรือไม่รักษา
อันนี้ไม่สำคัญเท่าเฮ้ยเราฟังเขา
และพร้อมจะจับมือในการแก้ปัญหาด้วยกัน การที่น้องบอกว่าให้เขาไปซื้อกิน
แรกแรกเขาก็ยังอีอะอยู่บ้างเราคิดว่าก็นี่ไงทางออกแล้ว
ฉันอุตส่าห์ใจกว้างแล้วนะจะเอาอะไรอีก
ครอบครัวมันเปราะบางตรงนี้แหละค่ะที่เราคิดถึงแต่มุมเรา
ลืมมองมุมเขาเหมือนกันว่าทางแก้ปัญหานี้
ดีกับทั้งสองฝ่ายจริงหรือเปล่านะคะ อะคราวนี้มาถึงอีกมุม
ก็ยังมีคู่รักที่เยอะมากนะคะที่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของกันและกันในบางเรื่อง
แต่เขาก็พยายามแก้ปัญหา ถ้าแก้ได้ก็ดี แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับ
รักกันในข้อดีและบางทีก็ให้อภัยในข้อเสียบางข้อ
แต่ยังรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อ นี่แหละคือสิ่งที่พี่บอกน้องเก๋ตั้งแต่ต้นว่า
บางทีน้องอาจจะไม่ใช่แค่ความผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะที่ทำให้เขานอกใจ
ผู้ชายบางคนไม่เคยคิดนอกใจเพราะไม่ว่ายังไง
เขาจะไม่มีวันทำให้คนที่เขารักเสียใจเพราะเขา
เอาเรื่องจริงของน้องคนหนึ่งที่โทรเข้ามาเอาไปทำเป็นละคร
คือเรื่องนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าน้องยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มเล่น
เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่คือน้องเขารับบทนี้นะคะ
แต่สามีไม่มีอะไรด้วยจนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า
แล้วก็เลยไปโหยหาคุณค่าของตัวเองโดยการนอกใจไปกับผู้ชายคนอื่น
ตอนที่เรื่องนั้นออกอากาศเนี่ยมีผู้คนเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่รักนะแต่ไม่อยากมีอะไรด้วย
ซึ่งบางคู่ก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปเจอหมอบ้าง
บางคนก็ใช้วิธีเดียวกับที่น้องให้สามีไปซื้อบริการนั่นแหละ
แต่เขาก็กลับบ้านมากอดกันทุกวันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
แม้จะเป็นความสุขทางกายอย่างเดียวที่ให้กันไม่ได้
แต่ความสุขทางใจยังให้กันและกันอย่างเต็มที่
ตอนนี้พี่ไม่มั่นใจจริงว่าจะดึงเขาไว้ได้หรือเปล่านะคะน้องเก๋
เอาเป็นว่าเราทำดีที่สุดในจุดของเรา คุยกับสามีว่า
เรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะลองแก้ปัญหานี้ดูด้วยการสักตั้งไหม
ลูกๆทั้งสองของเรา ครอบครัวที่เราสร้างขึ้นมา
เราจะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อครอบครัวได้อีกหรือเปล่า ให้โอกาสเราได้ไหม
อะไรที่เราขาดตกบกพร่อง เรารักกันมากพอจะให้โอกาสกันและกันไหม
แต่นะถ้าในที่สุดเขาก็ยังยืนยันจะไป
อันนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปละ ยื้อคนหมดใจไว้ใกล้ตัว
หัวใจเราก็จะทรมานที่สุดค่ะ แต่ก็อยากให้น้องลองทำทุกอย่างให้เต็มที่ก่อน
ถ้าผลที่ได้คือเขาจะไป พี่ขอพูดอีกที
น้องไม่ใช่คนที่ผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว เราให้เขาไม่พอ
และเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอในจุดนี้จริงๆก็เป็นไปได้นะคะ
เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับผู้หญิงหลายคนนะคะเข้าใจว่าการเป็นคุณแม่มันเหนื่อย
และการเป็นผู้หญิงมันก็เหนื่อยมากเนอะเราต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้หญิงที่ดีของผู้ชายสักคน
เป็นแม่ที่ดีของลูกน้องยังต้องเป็นคุณครูประกอบอาชีพ
สร้างความภาคภูมิใจในตัวเองและบางคนปล่อยตัวโทรมยังไม่ได้เลยเนาะ
แต่ในที่สุดถ้าเราไม่คิดว่ามันคือหน้าที่เรากำลังทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารัก
แค่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีคนรักเพิ่มจำนวนขึ้นมา
ไม่ได้หมายถึงมีแฟนหรือมีคนอื่นนะคะ
แต่มีลูกเป็นที่รักที่เพิ่มเติมขึ้นมา

ยังอยู่ในจุดที่สำคัญแต่ละจุดของชีวิต

มีอะไรคุยกันมีอะไรฟังกัน

เรื่องเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ทำให้คนนอกใจ
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องบนเตียง

เรื่องของการเป็นคู่คิดและคู่ชีวิต

ซึ่งทำให้การเป็นคู่ชีวิตเดินหน้าไป

เดินหน้าด้วยความรักความเข้าใจและให้อภัย
เราทั้งคู่ยังมีทุกอย่างมากพอหรือเปล่าที่จะให้กัน
ให้ความรักให้ความเข้าใจให้ความใส่ใจ
และพร้อมจะให้อภัยในบางจุดที่ไม่ได้ดั่งใจ
นะคะขอบคุณมากกับคำถามของน้องเก๋
ทำดีที่สุดในจุดของเราค่ะพี่อ้อยเชียร์นะ
อย่างน้อยที่สุดพี่อยากให้น้องทำให้เต็มที่ก่อน
ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเขาไม่กลับมา

ที่สุดแล้วก็แค่คนไม่รักกันมากพอ

วันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร